ดูเรื่องราวเทคนิคของผู้ขายอาหารกันบ้างนะครับ
ไปดูพ่อค้าร้านอาหารตามสั่งที่เมืองชนบุรี
เขาบอกว่าขึ้นป้ายโฆษณาสุดแปลก
ที่ดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะ

ส่วนอีกที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือที่จังหวัดเดียวกัน

เจ้าของร้านให้ลูกแต่งกายด้วยชุดอะไรสักชุดหนึ่งนี่แหละ
เพื่อเรียกลูกค้ามาหน่อยนะครับ
ไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกันก่อนนะฮะ

ไม่ใช่เราโตมากับหนังจากวงไง

ผมเห็นไหมเขามากวักแบบนี้นะฮะกวัก

ยืนต้อนรับลูกค้าสร้างความแปลกใจให้กับผู้พบเห็นด้วยนะครับ
ฉัดแล้วก็นางรุจิสามีชัยนายฉัดนะฮะ
สองสามีภรรยาเจ้าของร้านเนี่ยนะครับบอกว่าตัวเองเป็นคนชอบ
เลี้ยงกุมารทองนี่แล้วก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวมีวัน

ก๋วยเตี๋ยวแล้วให้ลูกหลานแต่งกายเป็นกุ
มารทองปรากฏว่าลูกค้าชอบเข้ามาทานก๋วย

แล้วก็แต่งชุดกุมารทองแบบนี้เรียกลูกค้า

ก็เอ๊ะแล้วกุมารจะมีอยู่ไหม
ต้องวางแผนต่อเนื่องนะกุมาร
เขามีพนักงานเสิร์ฟที่ร้านเด็กที่ร้านมาแต่งกุมารแทน

ชมมากที่มาช่วยค้าขายแบบนี้นะครับ
แล้วก็แต่งกายให้เป็นกิมมิคของร้านแบบนี้

ดูคนกินสิคุณเข้าร้านเยอะเลย

แล้วก็ยังยอมคุณพ่อคุณแม่ทำการตลาดช่วยด้วย
แล้วอายแล้วเขินไง แต่อันนี้อืมสุดยอดชื่นชม เนี่ยคนนี้ นะฮะแล้วก็เห็นก๋วยเตี๋ยวเขาน่ากินนะ อืม ชอบลูกชายที่สุดเลยเสื้อไม่ต้องใส่ เย็นดีเนอะลูกเนาะ ค่ะ
มาดูอีกร้านหนึ่งแปลกไม่แพ้กัน

ร้านโบตันอาหารตามสั่งจ้า
ตั้งอยู่หมู่หนึ่งตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ร้านนี้ได้ขึ้นป้ายเชิญชวนให้มาทานอาหารที่ร้านนะครับ
บอกอะไรนะฮะ รับประทานด่วน

รับประทานด่วนโภชนานะฮะ

ขนมครกร่อนเหรอ?

มีหลายอย่างจะเลยไปร้านเดียวนี่ดีเลยนะคะ

จนมีผู้นำไปโพสต์ในโลกออนไลน์
คือการใช้คำเมื่อกี้คำว่า

แต่ขอให้มองเป็นเรื่องในการเรียกลูกค้ามากกว่าด้วยนะครับ
และมีของหลายอย่างนะมีตั้งแต่ขนมอาหาร

แล้วก็มันจะเป็นว่าเป็นจุดดึงลูกค้าได้พอสมควร
เป็นความให้ลูกค้าสนใจว่าเอ๊ะทำไมมีความคิดแบบนี้
อะไรอย่างนั้นคือว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นคำหยาบหรือ

คือว่าให้มันขำๆเล่นเพราะว่าคือเป็นจุดโฆษณาอย่างหนึ่ง
คุณวราพรภรรยาเจ้าของร้านนะ
บอกว่าสำหรับผู้ที่มองว่าข้อความนั้นไม่เหมาะสม
หรือว่าเป็นคำหยาบคายทางร้าน

หรือว่าน่ากลัวแต่อย่างใดแต่ว่าน่ารักค่ะ

อาหารหลายแบบให้เลือกรับประทาน
ถ้าเปิดตามพจนานุกรมนะผมเปิดเลย

คือกินก็คือการรับประทานกินเป็นคำสุภาพ
แต่ว่าถ้าแด๊กเนี่ยนะฮะ
ก็แปลว่ายัดกินสวาปามฟาดเขมือบ
ถ้าแปลตรงตัวแบบนี้โอ้โหเวลากินมันรู้สึก